โอ้ยละมุด กลิ่นละมุดไปหมดเลย
คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะที่บอกว่ากลิ่นละมุดเนี่ย
ดิฉันไม่ได้ไปเมาหรือว่าไปแฮ้งไปดื่มอะไรที่ไหนมานะคะ
เพราะดิฉันอยู่กลางสวนละมุดของดิฉันค่ะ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
เพราะว่าอากาศดีช่วงนี้ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไป
ก็จะต้องเข้าสวนมาเก็บละมุดกันหน่อยนะคะ
แต่ทีนี้ความเย็นนี่มันเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้นะคะ
องศาเซลเซียสเดี๋ยวจะลดลงอีกนะคะ
วันนี้ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
แต่ความเย็นแบบนี้อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะ
ความเย็นที่มันเกิดขึ้นเห็นไหมคะความ

ที่ฉันอธิบายแบบนี้นะคะจะได้ดูแผนที่ไปพร้อมกัน
ความเขียวมันเริ่มปกคลุมลงมาเรื่อย
จากภาคเหนือลงมาที่แถวแถวพิษณุโลกนครสวรรค์
นั่นคือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ทำไมถึงลงมาแบบนี้เพราะเนี่ยค่ะเส้น หนึ่งพันสิบสี่ หนึ่งพันสิบหก และ หนึ่งพันสิบ
เมื่อวานนี้อยู่ที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน
วันนี้คืบคลานมาแล้วค่ะลงมาแล้วนะคะ
ลักษณะแบบนี้นอกจากภาคเหนือและภาคอีสาน
ที่เขาหนาวเย็นกันยอดดอยยอดภู
ภาคกลางชาวกรุงเทพมหานคร
ตื่นแต่เช้าค่ะเปิดหน้าต่างออกไป
โอ้ยได้สัมผัสอากาศเย็นแต่อยากจะสูดลมหายใจแรง
วายไม่ได้นะคะเพราะหมอกที่คุณผู้ชมเห็นมันไม่ใช่หมอกค่ะ

เพราะเขาหนักเขาก็กดลงแบบนี้
หมอกควันที่มันเกิดขึ้นจากรถยนต์และโรงงานอุตสาหกรรม
มันลอยขึ้นไปไม่ได้ค่ะมันก็เหมือนฝาชีครอบไว้
หน้ากากอนามัยเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีนะคะ
ใครที่จะขึ้นรถเมย์เช้านี้ระมัดระวังให้ดีไม่ใช่หมอกนี่คือควันพิษค่ะ

เช้านี้จากภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆเกิดขึ้นที่ภาคเหนือตอนบนนะคะ
แถวเชียงรายเชียงใหม่พยาวแล้วก็น่าน
จะเริ่มมีฝนแล้วนะคะแต่เป็นฝนพอรำคาญนะคะเล็กน้อย

จากภาคเหนือแล้วนี่นะคะยังคงมีภาคใต้ที่อาจจะเกิดฝนได้
แต่เป็นฝนเพียงร้อยละสิบของพื้นที่ก็คือฝนน้อยมาก
พอฝนน้อยแบบนี้นะคะคลื่นก็ต่ำตามไปด้วยแต่เอ๊ะ นครศรีธรรมราช
มีสีน้ำเงินด้วย จุดไหนที่มีฝนในทะเลคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร
เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ
นี่คือคำเตือนเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศ
แต่เนี่ยค่ะที่บึงกาลอย่างที่ดิฉันบอกไป
นอกจากใส่เสื้อกระหนาวแล้วคุณครูบอกว่าไม่พอหรอกลูก
จะต้องนี่ค่ะออกกำลังกายกันสักนิดนึง

พาน้องหนูมาทำกิจกรรมอบอุ่นร่างกายก่อนเข้าเรียน
ภาคใต้ไปดูภาคใต้กันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหช่วงนี้ค่ะนอกจากธรรมชาติจะสวยงามแล้ว
ไปดูวานวานบูรูด้าค่ะที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง
ตัวนี้ที่ไปเจอยาวต้องแปดเมตรนะคะ
เขาหากินอยู่บระหว่างเกาะรอกเกาะแปยัดและเกาะหินแตก
ตัวใหญ่มากอลังการมาก
และเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าทะเลไทยมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มากมายค่ะ
ใครที่อยากไปดูวานบรูด้าช่วงนี้ไปได้นะคะ
อยากไปจังเลยแต่ว่ายังจะต้องเก็บละมุดต่ออยู่เลย
เนี่ย ละมุดก็เต็มไปหมดเลย

เอ๊ะฮะเสียงใครใครกล
เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่ใช่ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เสียงคนคนแล้ววะ
ตายแล้วอย่าอย่านะไป